สำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโม

ตอนนี้ยังสรุปจบไม่ได้นะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
หรือเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม
แต่ว่าน้ำหนักฟังจากซุ่มเสียงของตำรวจเมื่อวานนี้

น้ำหนักไปเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่า

เมื่อวานนี้ค่ะนี่นะคะคนกลางใคร

ส่วนซ้ายมือของจอคุณผู้ชมเกาะติด
ตำรวจท่านนี้ไว้นะคะเพราะต่อไปนี้นี่

จะเป็นคนที่ลงมาดูคดีนี้ด้วยตัวเอง
แล้วจะเป็นคนนำแถลงในทุกวัน

คืบหน้าจะได้ให้ตำรวจแถลงเองเลย
ไม่ต้องรอฟังคนนู้นคนนี้ออกมาแถลงแล้ว
ถูกต้องฟังจากปากตำรวจท่านนี้คือใครคะ
พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ส่วนคนขวาสุดอันนี้ผู้กำกับโรงพักเมืองนนทบุรี
ท่านก็เป็นเบอร์หนึ่งของโรงพักแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตค่ะคุณผู้ชม
ท่านนี้ทุก๑๐โมงครึ่งจะมีนัดกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ทีนี้เนื้อหาสาระสำคัญของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมคำถามที่มันพลั่งพลูมาในหัวคุณผู้ชมก่อนหน้านี้
ไม่แน่ใจว่าฟังการแถลงข่าวไปแล้วพอจะทุเลาเบาบางไปได้หรือเปล่า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอ่อขออภัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีอุดรท่านบอกว่ามีการเรียกสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องไปแล้ว
ปากยอมรับว่าข้อมูลที่ได้มาก็ส่วนใหญ่เป็นประโยชน์ ในทางคดีนะคะแต่
ทีนี้แต่ทีนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอนะคะเราทำกราฟิกให้ดูแบบนี้
พลตำรวจตรีอุดรท่านยอมรับว่าการสอบพยานทั้งห้าคน
ก็คือแก๊งห้าคนแก๊งสปีดโบ๊ทที่อยู่บนเรือ
คุณผู้ชมฟังประโยคนี้นะคะพลตำรวจตรีอุดรท่านบอกว่า
มีคนพูดโกหก มีคนพูดโกหกโกหกไม่เนียนพูดไม่ตรงกัน
เพราะลักษณะการสอบปากคำเนี่ยเขาไม่ได้เอาห้าคนมามัดรวมกัน

ถูกต้องดอมเขาแยกสอบค่ะมีคนพูดไม่ตรงกัน
อ่าแล้วใครล่ะแล้วใครล่ะที่พูดไม่ตรงกัน
นักข่าวก็พยายามยิงคำถามนี้หนึ่งในห้าที่พูดไม่ตรงกันใครล่ะคะ
ท่านบอกว่าขอไม่บอกตอนนี้อยู่ในสำนวนคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ถามต่อตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสองคน

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหานี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานี้กับใครหรือเปล่า
ท่านบอกว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่
นี่ติดจากคุณแม่ของคุณแตงโมหรือเปล่าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย

แต่ว่าสองคนแน่คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ต

ค่ะอยู่ที่ว่าพยานหลักฐานเนี่ยจะรวบรวมไปถึงคนนั้นหรือเปล่า

อ่าทีนี้ประเด็นการเรียกสอบรองต่อล่ะ
คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
คือก่อนหน้านี้ท่านก็ออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมคะ
ว่าคุณแตงโมเนี่ยเตรียมที่จะถูกนำตัวไปส่ง
บิ๊กมีสีที่โรงแรมหรูเจ้าพระยา
คือตอนก่อนหน้านี้รองต่อพยายามที่จะไปให้ข้อมูลเอง
ไม่ต้องแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสอบด้วยนะคะ
เนื่องจากว่ารองต่อระบุว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรือ

ตอนนี้คุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องรอกัน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
รอผลตรวจชิ้นเนื้อจากขาของคุณแตงโม
ซึ่งมีการส่งไปตรวจยังองค์กร สอง องค์กร
นอกเหนือจากสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ

จำได้ไหมคะว่าตอนที่มีการพบศพคุณโม
หลังจากนั้นคนที่ตำรวจนิติเวศที่ไปพบศพเนี่ยคือ
หมอจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

แต่ไม่ได้ส่งไปอยู่ก็เลี้ยวหัวรถจากตอนแรกที่จะพุ่ง

ก็ส่งไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ถูกต้องสังคมก็คาใจนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจมีการแถลงด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งชิ้นเนื้อไปตรวจอีกสองสถาบัน
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นเมื่อวานนี้
ก่อนหน้านี้สอบไปแล้วแปดชั่วโมงนะ

เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีการดื่มกันบนเรือในวันเกิดเหตุ

เครื่องดื่มแอลกอฮอลเป็นชนิดใดบ้างปริมาณเท่าไหร่
อันนี้ตำรวจจำเป็นต้องทราบข้อมูล
เพื่อนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมของคนบนเรือ
พฤติกรรมของคนบนเรือแต่ละคนว่ามีบริบท

อีกหนึ่งประเด็นโอ้โหหลายประเด็นคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่มีการกล่าวอ้างว่า
สาเหตุที่ทำให้คุณแตงโมลงไปบนเรือเพราะคนในเรือจะพาคุณแตงโมไปหานายพล
ระดับบิ๊กเนมที่ว่าจ้างมาอีกที ที่บอกว่าไปเปิดโรงแรมหรู
ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะประเด็นนี้พลตำรวจตรีอุดรท่านยืนยันว่า
ไม่มีข้อมูลอยู่จริงนะคะ ไม่มีข้อมูลอยู่จริง
ตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะใช้เรื่องของเทคโนโลยี
โดยเฉพาะเทคนิคในการตรวจสอบมือถือของคนทั้งห้าคนบนเรือ
ว่ามีการติดต่อสื่อสารกับใครบ้างก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
คุณแตงโมพลัดตกลงไปในเรือนะคะพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ทีนี้พบว่ามีการแจ้งเพียงเรื่องของคุณแตงโมตกน้ำ
ไม่ได้มีการพูดคุยกับใครไปในทิศทางเรื่องของการรับงานเอ็น
แปลว่าอะไรคะประเด็นเรื่องของการรับงานเอ็น
ตำรวจก็อาจจะแบบไม่ได้พุ่ง ไม่ได้พุ่งเป้าไปประเด็นนั้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่ง
การล่อลวงไปค้าประเวณีหลายหลายประเด็นคุณผู้ชมฟังจากปากตำรวจแถลงค่ะ ผมเชื่อที่บอกโดยพื้นฐานถ้าคนพูดไม่จริงเนี่ยยังไงก็ก็หลุด ไม่หลุดชั้นพนักงานสอบสวนก็หลุดพนักงานอัยการ
ในชั้นศาลหลักฐานทางตัวเลขทางเทคนิคทางโทรศัพท์ทางกล้องทางพยานบุคคลเนี่ย คนแยกสอบกันเมื่อไหร่นะยังไงก็พูดกันไม่ตรงกันผมยืนยันเลยครับยืนยันว่าฟังเขาสอบแล้วรู้เลยว่าแยกสอบกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยยังไงก็พูดไม่ตรง โกหกไม่เนียนแล้วครับจากหลักฐานพยานบุคคลอะไรที่เราสอบในเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะมันมันไม่มีลักษณะที่จะชี้นำไปว่า
มันเป็นการทุล่าจัดหา มันเป็นการล่อลวงพาง มันเป็นการมอมยา
มันเป็นการค้าประเวณีที่จะส่งน้องไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ย
หลักฐานณวันนี้นะครับเบื้องต้นไม่มี
คุณผู้ชมฟังชัดนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
หลักฐานณวันนี้ ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะไม่มีนะคะ อืม ครับ
หลักฐานณวันนี้มันยังไปไม่ถึงเรื่องของการค้าประเวณี
ทีนี้ก่อนหน้านี้โซเชียลจับพิรุษ โรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ต
อ๋อที่บอกว่าโรเบิร์ตไม่ตรงปก
ใช่ โรเบิร์ตตัวจริงตัวปลอมที่เอาตัวไปจำลองเหตุการณ์วันนั้นน่ะนะคะ
หลายคนที่สงสัยในเรื่องของรูปลักษณ์ของคุณโรเบิร์ตในรูป
นี่จังหวะนี้ตอนที่ไปกราบคุณแม่
คุณเห็นไหมคะไรผมของคุณโรเบิร์ตเนี่ยมันไม่เหมือนภาพถ่าย
ก่อนหน้านี้ที่ออกมาลักษณะคือมันไม่ใช่
เหมือนตอนนี้ผมจะดูดกกว่านิดนึงหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการ เล่นกลอะไรหรือเปล่า
สลับตัวหรือเปล่าสลับตัวหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะตำรวจบอกว่าคุณโรเบิร์ตมาชี้แจงบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขาไปทอผมมาลักษณะไปปลูกผมมา
ก่อนหน้านี้เห็นไหมเขาจะทันโทษนะคะไม่ได้บูลลี่นะคะ
เขาจะลักษณะคือ หน้าผากกว้างหน่อยอะนะคะหัวเถิกๆหน่อยอะหน้าผากกว้าง
หลังจากที่ไปทอผมกับปลูกผมมาแล้วให้ตำรวจดูนะคะ
ตำรวจบอกว่าถ้าโกหกมันไม่ยากหรอกพิมพ์ลายนิ้วมือ
คนพันคนก็จะมีลายนิ้วมือที่ต่างกัน
ตอนนี้ไปตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วนะคะเป็นโรเบิร์ตตัวจริงนะคะ
เป็นโรเบิร์ตตัวจริงทีนี้ตำรวจฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะ
บอกว่าคือการสร้างข้อมูลเท็จการสร้างเรื่อง
จะทำให้สังคมเนี่ยสับสนตอนนี้ตำรวจเองกำลังทำงานอย่างหนัก
ติดตามเบาะแสของคนกลุ่มนี้ย้ำว่าตำรวจทำงานแบบตรงไปตรงมา
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ อืม
คุณผู้ชมสบายใจไหมคะกับคำพูดตำรวจลองถามใจท่านดูค่ะ

แต่คนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือคุณราชาไฮเดอร์ใช่ไหม ใช่ค่ะ

บอกว่ามีแชทที่เหมือนจะคุยกับคุณกติก